ทุกคนอยากเป็นคนพิการหรือเปล่า

การช่วยเหลือคนพิการไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ
คนพิการอยากได้ระบบที่เราสามารถเดินทางเองได้

ที่ที่ในเพจก็มันจะเป็นสมุดอยู่ข้างบน

ขึ้นไป ชั้นจำหน่ายตั๋วใช่
ถูกต้องครับสถานีนี้สถานีเดียว

แต่ว่าเป็นที่อโศกที่เดียวครับ
แล้วที่บอกว่าประตูกั้นมันล็อกนี่คือมันล็อกตรงชั้นไหนคะชั้น

จะออกไปจากชานชาลาไม่ได้
ใช่จะขึ้นไปข้างบนไม่ได้ก็คือชั้นที่๓
อันนี้คือขึ้นไปชั้นสองใช่ไหมครับ
จากชั้นสองขึ้นไปชั้นสามขึ้นไปไม่ได้

แม้ว่าเราซื้อตั๋วโดยสารแล้วก็ยังเปิดไม่ได้

แล้วคือมีการให้เซ็นชื่ออีกรอบไหมคะณตอนนั้น ไม่ครับ

ผมซื้อบัตรนี่เพื่อผมจะได้ไม่ต้องเป็นคนพิการไงครับ

ทุกคนอยากเป็นคนพิการหรือเปล่า

คนพิการต้องการเดินทางได้เอง

ถ้าคุณได้ยินอย่างนี้คุณเศร้าสร้อยแค่ไหน

ก็ได้ยินว่าก็ได้
ผมคิดว่า
ซึ่งถ้าต้องคุณกำลังเย็น
แล้วครับผมสือแค่แบบนั้น
กลับมาไปที่ระเบียน
โปรดติดตามตอนต่อไป